อะเรื่องนี้ตามให้ต่อค่ะพระแย่งเมียค่ะกรณีที่ในเอกับนางสาวพลอยที่เขาเป็นสามีภรรยากัน
ครับมีลูกสาวอายุสองขวบหนึ่งคนในเอบอกว่าผมเคยนอกใจพลอย
พลอยก็เลยไปหาพระชื่อว่าพระพีที่วัดหนองเตยนครนายกอืม
ให้พระพีทำพิธีให้หน่อยทำเสน่ห์ผัวรักผัวหลงให้ผัวกลับมาอะไรแบบนี้
ไปไปมาได้กับพระซะเลย

แล้วเหมือนกับว่าพระพีเข้าทางพ่อแม่

ชอบมากรักมากพระพีให้เงิน
ให้ทองสร้างบ่งสร้างบ้านอะไรแบบนี้ครับ

แต่ล่าสุดในเอบอกว่าโอ้โห
ภรรยาผมตกลงยังรักผมหรือเปล่าเนี่ย

ว่าเนี่ยเป็นข่าวแล้วนะหมอปลาจะมานะหนีกันไปสองคน

เพราะตอนแรกที่เขามาขอความช่วยเหลือหมอปลาเนี่ย
คือภรรยาของเอ เอาคลิปเสียงที่คุยกับพระพีมาหาสามี
ใช่สามีก็เชื่อพลอยว่าคุยกับพระพีแล้ว
เหมือนกับพระพีข่มขู่ไม่ยอมเลิกจริงพลอยอยากเลิก

เห็นไหมมึงก็บีบบังคับกูทางอ้อม เอาแล้วที่มึงทำกับกูอย่างนี้ล่ะ
มึงหนีไปมึงคือบีบบังคับกูไหมเนี่ย กูไม่ได้บีบบังคับ กูบอกว่าเดี๋ยวกูก็
แต่ที่มึงจะทำให้ดีกูบอกเดี๋ยววันจันทร์กูก็กลับแล้ว

ทำไมมึงมึงถึงทำแบบนี้ก่อนนะ ก็กูไม่ได้อยากอยู่แบบนี้กูไม่ได้อยากเป็น
แบบนี้ นั้นมึงก็มึง

ถ้ามึงอยู่กูไม่กลับไป

ไปบอกเขาพ่อกับแม่มึง มึงก็ต้องกลับด้วย หรือว่ามึงจะเคลียร์

มึงเคลียร์กับพ่อกับแม่กูไหมว่าเลิกกัน
ด้วยสาเหตุอะไรอะมึงมึงก็มามึงก็ใส่ร้ายกูอยู่เนี่ยมึงเคลียร์ด้วยสาเหตุอะไรมึงจะพูดเหตุผลว่าไง
ไม่ได้รักมึง มึงพูดอย่างนั้นก็ไม่ให้มึงเลิกหรอกกูบอกให้ และสถานะมึงไง อืม ที่กูไปไม่ได้ไง จะพูด มึงมึงจะพูดกับเขาอย่างนั้นใช่ไหมว่าเรื่องสถานะกูใช่ไหม นั้นกูนั้นกูเดินไปพูดเลยแล้วกูเอาผ้าเหลืองลงมาจากจากในนี่เลยนะ เอาไหม อืม ให้ให้มึงให้กูเป็นข่าวโด่ง

นี่ครับแล้วดังทั่วประเทศจริง
ใช่ฮะ ยิ่งกว่าอำเภอยิ่งกว่าจังหวัดอีกฮะ นี่ค่ะ
คือเอเขาบอกว่าพลอยเล่าให้ฟังว่าพระเพียข่มขู่
ก็พลอยเขาจะเลิกแต่พระพีไม่ยอมเลิก

แล้วนี่นะคะแล้วมันก็ดังจริงอะค่ะแต่ในเอบอกว่าโอ้โห ผมนี่นะสงสารตัวเองมากที่หลงเชื่อพลอย
วันอาทิตย์นอนอยู่ด้วยกัน ส่งหลักฐานต่างมาให้ดูว่าเนี่ยจะเลิกกับพระพีแล้ว
พระพีนั่นแหละไม่ยอมเลิกข่มขู่อย่างนั้นอย่างนี้ แต่พอสุดท้ายพอในเอไปร้องหมอปลาให้มาช่วยจับพระพี
พลอยเมียรักหักหลังค่ะแอบไปบอกพระพีค่ะ พระพีไหวตัวทันแล้วพากันหนีหายไปทั้งคู่เลยอะครับ
เอบอกไหนคลิปเมื่อกี้บอกไม่รักกันแล้วไง คลิปเสียงเมื่อกี้บอกไม่รักแล้วไง
แล้วไปแอบบอกพระพีแล้วหนีหายกันไปสองคนแบบนี้ได้ยังไง
ในเอเลยบอกว่าถ้าพลอยดูข่าวอยู่นะ กลับมาเคลียร์กันเถอะ
ถ้าไม่รักกันแล้วก็อย่าโกหกกันอีกเลย
พลอยบอกในเอตลอดว่า พ่อแม่บังคับบ้างแหละยานะ
พระพีคมคูบ้างแหละ
ถูกบังคับให้ร่วมหลับนอนกับพระพีบ้างแหละ
เพราะโดนขู่โดนอะไรบ้างแหละ
แต่พลอยทำแบบนี้มันมันไม่ใช่เปล่า
ถ้าพลอยถ้าพลอยรักเขาหรือไม่รักเขายังไงมาคุยกัน

ถ้าพระพระพีจะอาจจะไปคบหากับพลอยก็ศึกซะ
หมดจากความเป็นพระไปคบกันมันก็ไม่เป็นไรเนอะ

แต่เนี่ยคือยังไงอะยังหายตัวกันไปทั้งคู่ยังไม่เจอเลยอะค่ะทั้งพระพีทั้งพลอย แฟนผมอะเขาต้องการที่จะคบกับผมเขาบอกผมแบบนั้นนะครับ บอกผมแบบแบบประมาณว่าเออ รักผมไม่ได้รักพระ ต้องการที่จะคบกับกับผมและอยากจะ ครับ
เคลียร์ปัญหาตรงนั้นอึดอัดครับ ก็อยากให้เขาได้ออกมามาพูดในสิ่งที่เกิดขึ้น
และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะว่าผมได้ทำการช่วยเหลือ
แล้วก็พูดคุยกับเขามาตลอด แล้วก็เชื่อว่าเขาอะ ก็ถูกทำร้ายและถูกบังคับจริงๆ
คือไอ้คำว่าไม่เป็นไรเนี่ยในคือในเชิงทางสงฆ์นะฮะ
ถ้าศึกจากพระมาแล้วจะไปคบกับผู้หญิงคนไหนจะคบกับพลอยเนี่ยหรือจะคนไหนยังไง
ทางสงฆ์เนี่ยไม่เป็นไร แต่ทางกฎหมายเนี่ยต้องไปดูว่าพลอยกับเอเขาจดทะเบียนสมรสกันหรือเปล่า
ถ้าไปยุ่งกับเขาอันนี้ก็เป็นเรื่องชู้อะไรพวกนี้อันนี้ก็ผิดกฎหมาย
แต่ถ้าไม่ได้จดทะเบียนสมรสแต่เขาอยู่ด้วยกันมีลูกเป็นครอบครัวด้วยกัน
คุณไปยุ่งกับเขาเนี่ยอันนี้ก็ทางศิลธรรมก็อันนี้ก็ไม่ถูกอีกแหละ
เขาก็อยู่กินกันฉันสามีภรรยามีลูกสาววัยกำลังน่ารักสองขวบอย่างนี้ค่ะ

ดูสิคะคือในเอบอกแบบนี้นะคะ
คือเมื่อวานในเอก็ย้ำเหมือนเดิมว่า

จนถึงวินาทีนี้ก็ยังรักพลอยอยู่

ถ้าพลอยเลิกกับพระพีจริงจริงอ่า
ยินดีนะคะที่จะกลับมาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันเป็นครอบครัวเหมือนเดิม

ถ้าพลอยไม่ได้รักพระพีแล้วก็เลิกพระพีจริงเนี่ย
มากลับมาเรากลับมารักกันอยู่กันเป็นครอบครัวเหมือนเดิม

คุณผู้ชมคะในเพจลูกศิษย์พระอาจารย์พี
มีลูกศิษย์ของพระพีเขาโพสต์ลงกลุ่มค่ะ

บอกพระอาจารย์ไม่อยู่วัดนะครับช่วงนี้
พอดีพระที่วัดติดโควิดพระอาจารย์ท่านไม่ติดไม่เป็นไร

ทีมข่าวก็เลยพยายามติดต่อไปอะค่ะคนดูแลเพจนะคะ ครับ
เขาไม่รับสายเข้าไปดูอีกที
อ้าวเพจปิดแล้วปิดไปเรียบร้อย
เหมือนพระพีเขาก็มีลูกศิษย์ลูกหามีกลุ่มเพจอะไรของเขาอะ

เนี่ยค่ะติดต่อทางคนดูแลเพจเขาก็ปิดเพจไปเรียบร้อย
หนีโควิดไปแต่ตัวเองไม่ได้ติดหรอก
เขาบอกแบบนี้แล้วไปไหนก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ค่ะ
ทางสำนักพุทธจังหวัดนครนายกนะคะ
ทีมข่าวของเราไปเลยนะคะ
ก็พยายามจะถามผู้มนุยการสำนักพุทธนครนายกอะค่ะ
แต่ติดต่อไม่ได้เมื่อวานที่เราบอกว่าท่านสอบออนไลน์ใช่ไหม
สอบเลื่อนขั้นออนไลน์ตอนที่หมอปลาไปอะไม่สะดวกออกมาคุยกับหมอปลา ครับ
วันนี้ไม่รู้สอบเสร็จหรือยังนะคะก็ติดต่อไม่ได้ยังติดต่อไม่ได้นะคะ

ไม่แน่ใจว่าสอบกี่วันก็จริงไม่ได้สอบทั้งวันมั้งคะ
สอบเป็นบางช่วงเวลาช่วงเวลาที่ว่าง
ถ้าท่านมาให้ข้อมูลได้ก็น่าจะเป็นการดีนะคะ

ว่าจะยังไงจะไปดำเนินการยังไงให้บ้าง
เราอาจจะติดต่อไปช่วงท่านสอบพอดีหรือเปล่า

แต่ท่านก็ต้องรู้ว่าเราติดต่อไปเนาะ

ทีนี้ผู้สื่อข่าวไปที่วัดหนองเตยค่ะ
ท่านเจ้าอาวาสวัดหนองเตยค่ะ
ท่านบอกว่าพระพีเป็นพระลูกวัดบวชตั้งแต่ปีห้าแปด
พระพีอยู่กุฏิด้านล่างข้างอาคารประชาสามัคคี
แต่ท่านเจ้าอาวาสบอกว่าท่านอยู่ด้านบน

แค่ว่าพระพีมีลูกศิษย์เป็นคนในพื้นที่และคนต่างจังหวัดเนี่ยเยอะมาก
พระพีลูกศิษย์เยอะมาก
แต่ที่เป็นข่าวเนี่ยวัดเสื่อมเสียมากจริง
ถ้าพระพีกลับมาไม่ต้องมาอยู่แล้วนะคะที่วัดนี้นะคะ

ไม่ต้องจับศึกก็ได้ใช่ไหมคือคือมันหมดพ้นสภาพความเป็นพระไปแล้วใช่ไหมพี่อุ๋ย
คือถ้าถ้าเป็นแบบนี้จริงเนี่ยไปยุ่งเกี่ยวกับผู้หญิงไปเสพเมถุนจริง
นี่พ้นสภาพกับความเป็นพระเลยนะฮะ

ผมว่าท่านเจ้าวาดท่านสามารถมีมติในการขับไล่ออกจากวัดได้นะ

แล้วเขาต้องไปหาสังกัดวัดใหม่อยู่

เจ้าหน้าที่เจอที่ไหนเนี่ยควบคุมตัวได้ที่นั่นเลยนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วทางสำนักพุทธก็ไม่ต้องอย่านิ่งเฉยนะคะ
ก็ตามเรื่องต่อให้หน่อยเพราะว่าเนี่ยก็ข่าวดังทั่วประเทศแล้วจริงจริงอะ